สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
ภรรยาที่มีลูกสาวอายุห้าขวบ เงินก้อนสุด
ท้ายในชีวิตที่ทำงานมาเก็บเงินกันมามีอยู่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเนี่ย
คุยกับไอ้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์แป๊บเดียว ที่มาหลอกว่าเป็นสรรพากรเนี่ย
แป๊บเดียวฮะหายเกลี้ยงเลยฮะ
เมื่อวานนี้ มีข่าวความจริงเป็นข่าวมาวันสองวันแล้ว
เมื่อวานนี้ผมก็ได้อ่านข่าวเรื่องของน้องเด็กชายวัยสิบห้าปี
เรียนมัธยมแล้วก็ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกเงินไปหมื่นห้า
แต่ว่าน้องไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ ตัดสินใจคิดสั้นไปผูกคอตาย
พอผมได้รับ เรื่องราวของสามีภรรยา คู่นี้เนี่ย
ผมเลยต้องเชิญมาคุยกัน ผมไม่อยากจะเห็นข่าว
ไม่อยากจะได้ยินข่าวที่มัน ทำให้ต้องมีใครต้องไปสูญเสียอะไรอีก
สามีภรรยาคู่นี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์ดูดเงินหลอกเงินจากแอปพลิเคชันของแบงค์
โทรศัพท์มือถือไปหนึ่งล้านเก้าหมื่น ก็ได้มาร้องขอความช่วยเหลือกับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
จากเชียงรายมาที่กรุงเทพ ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ เงินติดตัวไม่มีสักบาท ต้องไปอาศัยนอนอยู่ที่วัด เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
สองสามีภรรยานะครับ คุณอนันต์และคุณโชติวัน และทนายรณรงค์อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทนายรณรงค์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
คือเมื่อวานผมเห็นข่าวของน้องวัยสิบห้าครับนั่นก็เศร้าเศร้าเหลือเกินนี่มาเจอทั้งสองท่านเนี่ยผมผมเลยต้องเชิญมาคุย
ก่อนหน้านี้ ตอนที่ทำงานกันใหม่เนี่ยทำงานอยู่แถวสมุทรปราการทำงานโรงงาน
ก็ทำงานโรงงานมาทั้งชีวิตนั่นแหละ
จนกระทั่งปีหกศูนย์มีลูกลูกสาวตอนนี้ตอนนี้อายุห้าขวบแล้ว ครับ
ตอนนั้นพอเขามีลูกกันเนี่ย ก็เลยตัดสินใจที่จะทำงานแล้วเก็บเงินเก็บเงินกันมาเนี่ย
แล้วซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งเนี่ยแถวสมุทรปราการเนี่ย
ก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจะได้มีเวลาดูแลลูก
จนกระทั่งปีหกห้าเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะโควิดเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ไม่ดี
ตัดสินใจเอาขายบ้านดีกว่ากลับไปอยู่บ้านเกิดที่เชียงรายกัน
ทำไล่ทำนาทำสวนดูแลพ่อแม่ขายบ้านได้อะไรได้มีเงินติดตัวไป
ล้านสอง ก็ถือว่าเยอะนะ
จากนั้นก็อยู่ที่บ้านที่เชียงรายเรื่อยมา

จนกระทั่งเจ็ดธันวาคม

ก็มีตอนเย็นมีผู้ชายโทรมาบอกว่าอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรค่ะ
ที่เราเปิดใช้บริการของรัฐไว้ค่ะที่ว่าเราขายของแล้วก็เข้าโครงการคนละครึ่งของรัฐนะคะ
ธันวาคมปีหกห้าตอนเย็นใช่ไหมฮะ

ค่ะ เข้าเบอร์มือถือ
แล้วบอกว่าพี่โชติวันเนี่ยเขาเรียกอะไรคุณโชติวันผู้ชายหรือผู้หญิงโทรมา เสียงผู้ชาย ตอนนั้นพี่อนันต์นั่งกันอยู่ที่บ้านหรือว่ายังไงฮะ ผู้ชายค่ะ ค่ะ ผู้ชาย เขา อยู่ หลังบ้านค่ะ บ้านห้องครัว พอดีทำธุระอยู่ข้างนอกครับ แล้วก็ หลังบ้านครับ ก็มาสมทบกันทีหลัง
พักหลังนั้นเขามารู้แล้วเขาบอกว่าเงินหายหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาตรงพี่โชติวันก่อนพี่โชติวัน แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไอ้ผู้ชายคนนั้นโทร
บอกคุณโชติวันค่ะเรียกชื่อเรียกชื่อ
ใช่ไหมครับแล้วก็เบอร์โทรนี้ใช่ไหมแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวแอร์พอร์ตใช่ไหม
เขาก็ถามชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเราใช่ไหมใช่เรียกชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวถูกด้วย
ค่ะที่เคยเปิดที่สมุทรปราการค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเราเข้าโครงการคนละครึ่ง
ต้องการยกเลิกภาษีไหมเพราะว่าภาษีของเรามันจะต้องได้เสียเยอะ
ถ้าเราไม่ยกเลิกภาษีก็คือเก็บทั้งย้อนหลังรายเดือนแล้วก็รายปีด้วย
เขาบอกแบบเนี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นพี่ว่ายังไงฮะ
ก็บอกว่าเราก็ยังไม่ได้ยกเลิกภาษีจริงจริงเขาบอกว่าอย่างเงี้เขา
ต้องการยกเลิกภาษีไหมเราก็บอกว่า มันยกเลิกได้ด้วยเหรอยกเลิกออนไลน์ได้
เขาบอกได้เราก็เลยบอกว่าถ้ายกเลิกได้เราก็อยากยกเลิกอยู่
เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไปทางโน้นแล้วนะเราอยู่ที่นี่แล้วมันไกล

อันนี้ผมถามตรงนะเราต้องคุยกันตรงเลยนะข้อมูลตรง
ก็คือตอนที่ระหว่างที่เราขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่สมุทรประการเนี่ยเราไม่ได้ทำเรื่องภาษีเลยใช่ไหม

ค่ะยอมรับว่าเรายังไม่ได้ไปเสียภาษีอะไร เพราะว่าเราขายแต่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ขายในไลน์แมนมันมันไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะ
ทีนี้พอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาแล้วมาพูดเรื่อง เฮ้ยคุณมีเรื่องภาษีนะ

ถ้าคุณอยากจะทำเรื่องเขาใช้คำว่าอะไรนะยกเลิก

เพราะว่ามันบอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะข้ามปีใหม่แล้วเราต้องเสียเยอะ

ภาษีย้อนหลังเยอะแบบว่าทั้งรายเดือนด้วยรายปีด้วยอย่างเงี้ย

ก็เราในใจเราก็คือว่าเรายังไม่ได้ไปยกเลิกจริงจริงอะ
เราก็เลยฟังเขาว่านี่ไหมอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราเราก็ทำตรงนี้จริงคนละครึ่งเนี่ยค่ะ

ก็คุยเรื่องว่าทำไมขายไม่ได้เป็นเพราะอะไร

แล้วก็แอดเดี๋ยวผมแอดไลน์ไปเขาว่าอย่างนี้นะแล้วให้ให้พิมพ์ชื่อเรา
กับเบอร์โทรแค่นั้นแล้วก็พิมพ์เพราะว่าต้องการยกเลิกภาษี
เหมือนที่เอกสารที่หนูปริ้นมานะแค่นั้นนะคะ
ไอ้ไอ้แอดไลน์นี่คือเขาเขาแอดมาเองเลยเหรอฮะ
หรือว่าเขาแอดจากอะไรฮะเบอร์โทร
เบอร์โทรเราที่เขาพูดนะคะเขาบอกอ่าเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมแอดไลน์ดีกว่า แล้วเขาก็แอดไลน์มา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โทรมาหาทางไลน์ หรือว่าพิมพ์ด้วยหรือว่าโทรด้วย ค่ะ
หรือทั้งโทรทั้งพิมพ์ อันนั้นอันนั้นเขาพิมพ์แล้วหนูไม่รู้
แต่ว่าเขาให้เราบอกในไลน์ตรงนั้นนะคะว่าชื่ออะไรที่ที่เอกสารนะคะ
ว่าชื่ออะไรแล้วก็เบอร์โทรแค่นั้นแล้วก็บอกให้ว่าให้เราพิมพ์ว่า
ต้องการยกเลิกภาษี คือพอพอเขาวางวางหูโทรศัพท์
มือถือกับของพี่โชติวันไปเนี่ยค่ะเขาแอดไลน์เข้ามาค่ะ
แล้วเขาโทรมาทางไลน์อีกไหม โทรมาทางไลน์ด้วย โทรมาทางไลน์เนี่ยค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปิดลำโพงค่ะเปิดลำโพงคุยกันว่าให้เราทำอย่างนี้
แล้วก็บอกว่าให้พิมพ์อย่างนู้นพิมพ์อย่างนี้ ค่ะแค่แค่ว่าให้พิมพ์ชื่อ
พิมพ์ชื่อตรงนั้นนะคะที่ว่าเอกสารที่พิมพ์ชื่อแล้วก็เบอร์โทร
แค่นั้นที่แจ้งเขาไปว่าแล้วเราให้เราพิมพ์ข้อความว่าต้องการยกเลิกภาษีที่ว่า
หลังจากที่ว่ากิจการถูกปิดแล้วปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมให้ดู
ให้ให้ผู้ชมดูได้เนอะอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะ
รณรงค์ฮะเป็นข้อความทั่วไป คนอื่นจะได้ดูแล้วรู้ว่าอันนี้คือมิจฉาชีพนะ
คือผมเชื่อว่า น่าจะมีคนเจอแบบนี้หลายคน ใช่ไหมฮะเนี่ยเขาจะใช้ชื่อแบบนี้
สวัสดีครับกรมสรรพากร ฝ่ายบริการลงทะเบียนยกเลิกภาษีออนไลน์เวลาเปิดทำการตรงนี้จะจางหน่อยนะฮะ
นาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา ที่ส่งมาคุยกับพี่โชติวันเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
วันที่เจ็ดธันวาคมหกห้า ครับถ้าดูตามที่ข้อความที่ไอ้แก๊งนี้ส่งมาเนี่ย
ยังไม่หมดเวลาทำการใช่ไหม ต้องการติดต่อยกเลิกภาษีโครงการคนละครึ่ง
ใช่ไหมครับ ส่งสติ๊กเกอร์มาสองตัว ค่ะแล้วก็ให้เราตอบไป อันนี้คือพี่โชติวัน
ก็ส่งไป ค่ะให้เราตอบไปอย่างนั้นนะคะ เขาเขาระหว่างเนี้ยคุยคุยทางลำโพงไปด้วย ค่ะ
แล้วบอกว่าแล้วเขาบอกให้พี่กดสติ๊กเกอร์ต่อไปอย่างเงี้หรอ ให้ให้เราพิมพ์ก่อนนะคะเนี่ย
จะกดผิดไปค่ะอ๋อกดผิดบอกว่าให้แจ้งชื่อไปอืมแจ้งชื่อแล้วก็ให้พิมพ์บอกว่าต้องเราต้องการยกเลิกอย่างเงี้ยค่ะ
จากนั้นพี่โชติวันก็พิมพ์ตอบกลับไปเป็นชื่อนามสกุลตัวเองแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ต้องการยกเลิกการเก็บภาษีจากผู้ที่ปิดกิจการแล้วคือปิดกิจการก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
ต้องการยกเลิกการเก็บภาษีย้อนหลังทางออนไลน์ ซึ่งในเนี้ย มันจะส่งลิงก์มาลิงก์หนึ่ง
แต่ว่าเขาเขายกเลิกข้อความตอนหลังไปนะฮะ แค่เนี้ย แต่พี่พี่ได้ไปกดลิงก์อะไรของเขาไหม อืม แค่เนี้ยค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ากดเข้าไปไหมนะเพราะว่าตอนนั้นมันคุยคุยว่าเราขายทำไมไม่ได้
ทำไมต้อง เลิกขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยว่าเราเจอภาวะเศรษฐกิจที่ว่า
มันเราขาดทุนเราไปต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าระหว่างเนี้ยมันก็คุยถามนู่นถามนี่ถามนั่น คุยลำโพงไปด้วยให้กดนู่น ครับ
พิมพ์อะไรไปด้วยมันดูวุ่นวายไปหมดใช่ไหมพี่ ค่ะแต่แต่แน่ใจว่าเราไม่ได้ไปกดให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้
ไม่มีล่ะ ไม่ได้ให้เลขเลขของบัญชีธนาคาร ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้คุยเรื่องบัญชีธนาคารเลยแม้แต่น้อย
คนร้ายเนี่ยไม่รู้เลขบัญชีธนาคารเลยไม่รู้แม้ กระทั่งว่าธนาคารไหนด้วย ค่ะไม่รู้ค่ะ
ผมดูจากตรงนี้ก็คือ มีแค่ชื่อกับนามสกุล แล้วก็ข้อความต้องการยกเลิกการเก็บภาษีจากผู้ที่ปิดกิจการแล้ว
ค่ะมีแค่นี้ อันนี้มันเป็นภาพฮะเมื่อกี้ผมดูจากในโทรศัพท์ของของพี่โชติวันแล้วเนี่ย
เป็นภาพเหมือนไอโฟนเดอร์สีเหลืองเหลืองของคอมพิวเตอร์อะอืมมันก็คงจะส่งมาแบบ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะ คือระหว่างนั้นเนี่ยพี่อนันต์ยังทำงานอยู่หลังบ้านนะ
โชติวันนี่ก็นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ในตัวบ้าน

ท่านผู้ชมครับโทรศัพท์มือถือของพี่โชติวันเนี่ย
แต่ อยู่ดีเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันแข็งไปเลย
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรไม่ได้เลย

หน้าจอดำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ดำไปเลยเหรอครับ คือดำมืดไปเลย แบบนี้เลย
นานสักเท่าไหร่ครับพี่ก็จนกระทั่งเราคุยอะคุยจบอะค่ะ
แล้วทีนี้พอวางสายไปปั๊บ เราก็เลยกดกดดูมันก็ ไอ้ไอ้ระหว่างเนี้ยกี่นาทีครับพี่โชติวันที่ว่าหน้าจอดำ
แข็งแข็งทื้อไปเลยแต่ว่าคุยกับเขาได้อยู่อะ น่าจะประมาณตามนั้นนะคะ
ที่ว่าวีดีโอคอร์ประมาณ เนี่ยค่ะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
คำสุดท้ายที่พี่พิมพ์ไปคือค่ะ ค่ะข้างนี้คือโทรศัพท์กลับมาใช้ได้แล้วค่ะ
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงระหว่างเนี้ย โอ้โห
มันก็คุยถามนู่นถามนี่ถามนั่น สุดท้ายไม่รู้คุยว่าอะไรล่ะ
พี่ก็พิมพ์ตอบกลับว่าค่ะ วางสายก็ตอนนั้นก็อาจจะคิดว่า
เราไม่เราไม่ได้นึกถึงว่าเงินเราจะหายไง แต่เขาบอกว่าเสร็จแล้ว
อย่างเงี้เหรอ ค่ะ พูดแค่เนี้ย อืม ไอ้ไอ้ทิ้งท้ายของไอ้แก๊งนี่มัน
มันบอกกับพี่ไว้สุดท้ายพี่จำได้ไหมว่ามันบอกว่ายังไง
ไม่ได้บอกอะไรค่ะคือว่าเขาก็วางสายไปเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวติดคุยกันในไลน์แค่นั้น อ่าบอกไม่ไม่คุยละทาง
ทางโทรศัพท์ทางโทรไลน์ไม่คุยแล้วเดี๋ยวพิมพ์ไลน์คุยกัน แค่นั้น
พี่ก็ค่ะค่ะพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นรุ่นไหนฮะ
ทีนี้ปัญหามันคืออย่างนี้ฮะ หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ
โชติวันบอกว่าอยู่ดี เข้าไปดูในแอปของธนาคาร
ที่ฝากเงินเอาไว้ที่มีแอปอยู่ในมือถือ
คือว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันเหมือนมันมีข้อความที่ทางธนาคารออมสิน
เขาส่งมาเป็นโฆษณาโฆษณาให้เราซื้อสลากออมสิน
อ่า อย่างเนี้ยค่ะจะจะมีจะมีบ่อยอยู่แต่พอวันนั้นอะ
พอพอข้อความมาคือจากเราก็คือมีแอปที่ธนาคารอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ถ้ามีข้อความเราจะเลื่อนดูอย่างอย่างกรุงไทย
มันจะมีข้อความบอกเงินออกเท่าไหร่เงินเข้าเท่าไห
เราจะรู้ว่าจะเลื่อนดูตลอดแต่พอนี้มันเป็นความเคยชินของเราที่ว่า
ระแวงก็ระแวงด้วยถ้าว่ามีข้อความเราก็จะเลื่อนดู
พอเราเลื่อนดูเป็นธนาคารออมสินเราก็เลยกดเข้าไปที่แอปเรา
เราก็เห็นหน้าจอเราว่าเงินเราหาย
หายแบบไหนยังไงหายเท่าไหร่อืม
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาซึ่งทางธนาคารเนี่ย
เขาก็อธิบายหรือว่าชี้แจงเบื้องต้นมาบ้างแล้วนะฮะ

ช่วยช่วยบอกด้วยว่าเออตกลงจะช่วยอะไรกันยังไงได้บ้าง
พักครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับพักครู่เดียว
อีกสักครู่กลับมาว่าหลังจากพี่โชติวัน
เข้าไปดูในแอปแบงค์ของตัวเอง

เพราะทุกวันนี้ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่อนะครับ
โชติวันหลังจาก
จนจนสุดท้ายวางสายไปแล้วก็บอก บังเอิญเห็น โฆษณาประชาสัมพันธ์ของแอปของแบงค์ที่เราทำอยู่เนี่ย
เด้งมาพอดี ก็เลยลองกดเข้าไปดูหน่อย หน้าแรกเป็นเป็นหน้าบัญชีเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติเหลือเงินฝากอยู่เท่าไหร่ครับ อันตอนแรกยอดมันจะเหลืออยู่ ในหนึ่งล้านกับหนึ่งแสนกว่าบาท
แล้วทีนี้หนูก็ไปถอนตอนเช้าก่อนแล้วที่ว่าจะให้ค่าไถเขานะคะรถไถเขา แล้วทีนี้มันก็เหลืออยู่ประมาณล้านกับเก้าหมื่นเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยค่ะ
ล้านเก้าหมื่นเจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะเราจำได้จำได้ค่ะ
แล้วพอเข้าไปดูพอพอเข้ากดเข้าไปดูหน้าแอปก็คือเงินเราเหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าบาท
เงินล้านกับเก้าหมื่นหายไปแล้ว เป็นยังไงตอนนั้น
ก็รู้สึกตกใจอยู่ค่ะเขาก็เลยใจหายอยู่
ว่าทำไมทำอะไรไม่ ตะโกนเรียกพี่อนันต์เลยไหมค่ะเรียก
แต่มาคิดทีหลังโดนเข้าแล้วแน่เลยก็ไปดูน่าจะจริงจริง
ไป ทำอะไรไม่ถูก ก็เดินไปหาแฟนที่หลังบ้านนะคะก็บอกเขาว่า ตัวเองเงินหายอย่างเงี้ย
อารมณ์ยังไงตอนนั้นเดินไปหาเออ ก็ก็บอกไม่ถูกอะค่ะคือว่ามัน ตกใจด้วยเนอะ
เราไม่คิดว่า น้ำเสียงยังไงตอนบอกผัวว่าเงินหายเป็นล้านเนี่ย ก็มันก็สั่นเนี่ย
สั่นแล้วเราก็พูดว่าตัวเองเงินหายนะเนี่ยเงินหายนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อยู่อยู่ก็หายหายไปได้ยังไงก็พูดแบบเนี้ยค่ะ แล้วพี่อนันต์อะ
ก็บอก นี่แหละเป็นเพราะว่าไปคุยกันนานอะไรประมาณนี้ก็
เอกใจหน่อยนึงแต่ก็นั่นอยู่ก็รู้ก็เข้าใจว่ามัน
เสียไปแล้วคือทำอะไรไม่ได้แล้วก็ได้แต่ทำใจยอมรับนะครับ
แต่นี่มันเงินทั้งชีวิตเลยนะเท่าที่เล่าให้ฟังเนี่ย
คือทำงานมาทั้งชีวิตที่โรงงานครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวยอมที่ซื้อบ้าน
อยู่ที่สมุทราการยอมขายบ้าน กลับมาอยู่เชียงรายมาดูพ่อดูแม่
มาใช้ชีวิตมีเงินเหลืออยู่ล้านหน่อยหน่อย
แล้วก็มาเหลืออยู่ล้านเก้าหมื่นเจ็ดร้อยบาท สุดท้ายเหลือเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนี้ยังไม่ไม่ไม่นี่นะก็คือมีวันหนึ่งเดือน
เดือนจะครบเดือนแล้วมั้งลูกเขาโทรมาว่าเขาจะตัดน้ำตัดไฟ
ต้องโอนเงินเจ็ดร้อยนะคะให้ให้ลูกไปเสียค่าค่าไฟ
มีมีลูกกี่คนฮะ สองคนค่ะลูกคนโตก็เขาเรียนปวช.
คนเล็กอายุห้าขวบค่ะคนโตบอกแม่เขาบอกว่าเขาเขาที่เจ้าหน้าที่ที่ไฟฟ้าเขามา
เขาบอกว่าต้องจ่ายเงินค่าไฟเขาว่างั้นจะตัดไฟ
หนูก็ต้องมีเงินอยู่แค่นั้นก็โอนให้ลูกไป เขาอยู่หอเลยอยู่บ้านเช่าหรือหอ
อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันอ๋อของบ้านแล้วเนี่ยครับ
ก็เลยเอาเงินตรงนั้นให้ลูกไปให้ลูกเขาไปจ่ายค่าไฟ
คือจากจากเจ็ดธันวาคมเนี่ย ตอนเย็นเย็นอะเงินหายหมดเลยอะ ค่ะ ครับ
เหลือติดแค่เจ็ดร้อยกว่าบาท ทำยังไงอยู่กันยังไงแล้วมันไม่เหลือเงินแล้วมัน
ก็ไม่รู้ยังไงข้าวก็กินไม่ได้อะไร กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยวันแรก
ทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูก แล้วทำไงเราวันนั้นเราไปเลย
ไปแจ้งกงแจ้งความเลยไปเลยครับ ไปแจ้งความเลยแล้ว
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเบอร์ปลายทาง
แล้วก็ไม่มี หมายเลขบัญชีคือมันเป็น เอ็ก เอ็ก เอ็ก
มันไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไรเป็นเลขอะไรเราก็แจ้งความไม่ได้
ตำรวจเขารับแจ้งความไม่ได้ค่ะ ที่สพเทิงค่ะ ที่ที่ไหนฮะ
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับมันเป็นระบบออนไลน์เขา
มันต้องมีให้ครบเขาอะ เอาแล้วเบอร์มือถือที่เขาโทรเข้ามา
อันนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะมันเป็นเบอร์ธรรมดาเฉย
แต่ว่าที่ว่าโอนเงินนั้นเป็นอีกเบอร์หนึ่ง
คือเบอร์มือถือที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาเนี่ย ครับ

ก็ต้องใช้เบอร์ที่ว่าที่ว่าหลักฐานการโอนเงิน

ที่มันออกไปอะมันก็ต้องออกไปสักที่หนึ่ง

ไปแล้วคือมันมันเป็นตอนเย็นเป็น
ตำรวจก็ไม่รู้ว่าเบอร์เบอร์ตรงนั้นนะคะ
ที่ว่าโอนเงินไปปลายทางนะเป็นเบอร์อะไร
คือถ้าดูจากแอปพลิเคชันแล้วโอนออกไปเนี่ย
มันจะไม่ได้แจ้งเลขบัญชีที่โอนออก ครบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครบครับอ่าก็เลยทำทำการอะไรไม่ได้
ทำนี่เห็นไหม แต่มีชื่อมีนามสกุลนะนี่นะ ได้มันเป็นมัน
แต่ก็มีชื่อมีนามสกุลอยู่นี่ ของของบัญชีปลายทาง
เขาเขาลงไม่ได้เพราะข้อมูลมันลงไม่ได้
ข้อมูลไม่ครบถ้วนอะไรเขาของเขาไป
แล้วยังไงครับถ้าไม่มีข้อมูลครบคือผมแจ้งไม่ได้เลยเหรอ
นี่โอนไปสองบัญชีเลยนะเนี่ย อันโดดไปสองครั้ง
บัญชีหนึ่งหนึ่งล้าน ชื่อเดียวกันหมดนะฮะ
ชื่อผู้หญิงเป็นนางนามสกุลเดียวกันทั้งสองครั้ง
เลขอยู่สี่ตัว อีกครั้งนึงเนี่ยเป็นพร้อมเพลย์ ครับ
แต่มันก็มีเอเอ็กตรงกลางอันนี้เก้าหมื่น
อะไปที่ตำรวจตำรวจบอกโอ้โหหลักฐานมันไม่พอ
เขาไม่สามารถลงแจ้งความให้เราได้เพราะว่ามันไม่มีเบอร์
ต้องไปสถานีถึงสองวันนะครับไปไปวันแรกรับแจ้งความไม่ได้
เสียเวลาเปล่าก็กลับมาบ้าน ก็ย้อนไปรอพรุ่งนี้เช้า กลับมาบ้าน
ทำไมต้องรอพรุ่งนี้เช้าอะ เราทำการเปิดมันก็ค่อยไปใหม่
รออะไรเปิดนะ รอธนาคาร อ๋อรอแบงค์เปิด รอแบงค์สาขาเปิด รอแบงค์เปิด
มันมันเราทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เขา ทำอะไรไม่ได้ครับ
เขาเสิร์ชเข้าไปดูในข้อมูลในคอมอะไรก็
ต้องลงให้ครบเพราะว่าอย่างเงี้ต้องลงให้ครบอะไรเขา
ก็ต้องมาอีกวันนึงแล้วก็ให้เขาออกหนังสือออกหนังสือ
เนี่ยค่ะหนังสือที่ตำรวจออกให้อีกใบหนึ่งแล้วก็ไปที่ธนาคารปลายทาง
แล้วไปถึงธนาคาร เขาก็ให้ความร่วมมืออยู่ค่ะ
เขาก็ปริ้นชื่อปริ้นในที่อยู่อะไรของเบอร์ปลายทางให้หมด
รู้ชื่อรู้ที่อยู่หมด อ่าแล้วตำรวจได้ติดต่อไปที่คนนี้ไหมฮะ ค่ะ
อันนี้หนูก็ไม่รู้เพราะว่าวันนั้นคือเขาเขาสอบเขาสอบอันนี้เราเนอะสอบปากคำเนอะ
เขาก็ให้เห็นหน้าหมดเลยนะคะเพราะว่าเราเขารู้มีที่อยู่เรียบร้อยหมด
แต่ว่าเดือนหนึ่งแล้วหนูก็ไม่ได้รับความคืบหน้าเลย
หมายถึงว่าบุคคลที่เป็นชื่อในบัญชีเนี่ยที่ว่าเขาโอนเงินออกไปล้านเก้าหมื่นอะ
ตำรวจตามเจอ ตำรวจรู้หมดที่ว่ามีข้อมูลรู้หมดข้อมูลค่ะ

แล้วแล้วตำรวจได้โทรไปคุยหรือว่าพี่ได้คุยอะไรกับคนนี้เขาไหม

ก็เคยถามอยู่นะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่ปลาซิลปลาสร้อย

ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเขาบอกว่ามีหน้าที่แค่แจ้งรับแจ้งความออนไลน์ให้เรา

คือถ้าเกิดว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิดสพเทิงฟังอยู่นะฮะ
เราจะได้อธิบายให้ให้ตรงกัน

ตำรวจบอกไอ้บัญชีเนี้ยบัญชีปลาซิลปลาสร้อย แต่ความจริงแล้วมันก็ต้องออกจากบัญชีเนี้ย อ่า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
จะจะโอนไปชายแดนโอนไปต่างชาติอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องไปไล่ที่คนนี้ว่าคุณคือ
บัญชีม้าหรือว่าคุณคือตัวจริงหรือคุณคือปลาซิวปลาสร้อยอะ ครับจริงจริงแล้วเนี่ย
ผู้การเชียงรายท่านน่าจะต้องช่วยตามนะว่าสพอในที่ท่านดูเป็นยังไง ที่ว่าหนูกับแฟนไปอะ
ไปที่ธนาคารให้เขาให้เขาขอข้อมูลที่ของลูกค้าเขาให้อะเขาก็ปริ้นเป็นเอกสารมาให้
แล้วหนูก็เอามาให้ที่ตำรวจเขาก็ลงบันทึกลงอะไรในคอมของเขาอะ
แจ้งความออนไลน์ให้เรา แต่มันก็ได้เท่านั้น ค่ะเสร็จแล้วเขาก็ปริ้นอันนี้มาให้
ให้หนูติดตามที่จังหวัดไฟเบอร์ตามเบอร์ที่เขาวงกลมให้เลย
ก็คือสพพื้นที่ก็ส่งเรื่องไปตำรวจไซเบอร์ ครับ
โดยหลักฐานที่ได้จากทางแบงค์นั่นแหละ ครับ
บอกว่าให้เราติดตามทางตำรวจไฟเบอร์อย่างนี้ให้โทรไป
พอได้ประมาณสักอาทิตย์หนูโทรไปครับโทรไปแล้วทีนี้
คนที่เขารับนั้นเขาบอกว่าให้เราอัพให้เขาอัปเดตข้อมูลใหม่
เราไปดูในในนั้นนะว่าเป็นเบอร์ของใครที่เราจะติดต่ออืม
ทีนี้หนูก็อัพใหม่ก็คือเป็นเป็นเบอร์อีกคนนึงเป็นของส่วนกลางของที่เชียงใหม่
เขาเขาเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตีจงรักชื่อเขาอะนะ
แล้วทีนี้หนูก็โทรคุยเขาเขาก็พูดกับหนูว่าโอ้คดีเนี้ยอัน
ผมผมพูดตรงตรงเขาบอกเขาเป็นคนตรงตรงเขาบอกว่า อันผมน่ะ
คดีหนึ่งอะคนหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยคดีก็คือว่ามันต้องตามตามลำดับคิวเขาอะนะ
แล้วทีนี้ผมยังไม่ได้รู้เลยว่าเรื่องคุณไม่ได้เห็นรับรู้อะไรเลยว่าเรื่องคุณ
มาถึงตรงไหนยังไงผมยังไม่ได้ดูเลยเพราะไม่เห็นมาเลยแต่ว่า
แต่ในใบออนไลน์เขาว่าเขานัดให้เราแล้ววันที่สิบห้าอย่างเงี้ยที่ว่าจะต้องติดตามของเราอะนะ
พอหนูหนูโทรไปเขาว่าเขาไม่ได้รับเรื่องไม่ได้รู้อะไรเลยเขาก็ให้หนูอะ
บอกเบอร์บอกอะไรให้เขาจะช่วยระงับแจ้งระงับเบอร์จะงับไปปลายทางให้เรา
ถ้าหนูคิดว่ามันช้ามาก คือเรื่องของหนูเกิดวันนั้นแล้วก็อีกตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์หนูถึง
เขาถึงจะระงับเบอร์ให้เราอย่างเงี้ยระงับปลายทางอะบัญชีปลายทางอะ
ซึ่งมันก็ไม่รู้ระงับไปเงินก็ไปถึงไหนแล้ว
แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยแนะนำบอกว่าให้ให้เราอะ
ช่วยคุยที่ที่สพที่เราแจ้งความไว้อะบอกว่าให้เขาช่วยช่วยคดีเราอีกอีกแห่ง
กลับมามันก็วนกลับมาที่เดิมดิ ไม่หมายถึงว่าเขาบอกว่าผมก็จะช่วยคุณอยู่อีกอีกอีกทางนึง
แต่ของผมเนี่ยมันจะช้าเขาว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพี่อะไปคุยที่สอนอของพี่
ให้ให้คนที่รับเรื่องของพี่ช่วยพี่อีกแรงหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้คดีเร็วขึ้น
เขาพูดแบบนี้นะแล้วทีนี้ก็บอกว่าสารที่เทิงก็มี
เขาสามารถขอหมายสารแล้วก็จับกลุ่มคดีคนร้ายได้เลยเร็วกว่าของผมเขาว่าอย่างนี้
ทีนี้หนูก็เลยโทรไปโทรไปที่สารวัตรที่เขารับค่ะ ก็กลับไปที่เดิม
โทรไป โทร ไปว่าจะจะคุยเรื่องนี้ค่ะ โทรไปที่ เดิม
คือว่าจะให้เขาช่วยเหลือครับให้ช่วยเหลือเราให้อย่างเงี้ย
เขาเขาพูดกับเราเลยว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นเขาว่าอย่างเงี้ย
เขาบอกอย่างนี้เลยคุณไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเดินเรื่อง
ไม่ต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องดิ้นรนทั้ง ไม่ต้องดิ้นรนทั้งนั้น
อยู่เฉยเฉยให้อยู่เฉยเขาบอกว่าคดีของอย่างคุณอะ
เขาโดนมาหลายแล้วบางคนโดนเยอะกว่าคนอีกอืม
เขายังไม่ได้เงินคืนเลยสักคนเขาว่าอย่างนี้เลยนะ
หนูเลย บอกไม่ถูกเลยวันนั้นหนูว่าทำไมอะ เขาเป็นตำรวจ
แต่เราไปพึ่งเขาเขาพูดแบบนี้แล้วเราจะไปพึ่งใคร
พอดีหนูเห็นรายการของพี่กัญชัยอะค่ะ หนูก็มาเห็นพี่นรงค์ทนายนรงค์เลยค่ะ
หนูก็เลยคุยกับแฟนว่าถึงหนูจะเป็นหนี้จะไปกู้เงินเขามา
เพื่อที่จะให้ค่าทนายหรือจ้างทนายหนูหนูจะต้องทวงความยุติธรรมของหนูให้ได้
เพราะว่าหนูไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยเงินเราก็ฝากกับเขา
เงินเราก็ไม่ได้ถือแต่เงินเราหายไปแบบว่า มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากเราอะค่ะ
หนูก็เลยตัดสินใจติดต่อทุกเส้นทางของคุณทนายค่ะ
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ค่ะหนูก็เลยพยายามติดต่อคุณทนายทุกทุกเส้นทาง
หนูพยายามเข้ามาในเฟซบุ๊กหนูก็ไปไปกดติดตาม
ทำทุกอย่างที่เพื่อที่จะติดต่อคุณทนายให้ได้ไอ้หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทของเราตรงนี้เนี่ย
พอมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วเนี่ยแล้วพอตำรวจบอกโอ๊ย
บางคนเยอะกว่านี้อีกเขายังไม่ได้คืนเขาพูดแบบนี้เลย
คุณไม่ต้องไปวิ่งเต้นทำอะไรเลยเขาพูดแบบนี้
ผมก็ช่วยคุณแล้วนี่มันหมดหน้าที่ผมแล้วเขาว่าอย่างนี้นะ
สองคนนอนคุยกันยังไงเนี่ยคือมันมันตอนนั้นมันมืด
ตอนแรกน้องหนูก็คุยให้น้องที่เป็นพระฟังเนอะเขาก็บอกว่า
เขาก็พยายามโทรหาหนูทั้งวันทั้งคืนบอกว่าพี่อย่าอยู่คนเดียวนะ
หาอะไรทำนะ คือเพื่อที่จะไม่ให้เราฟุ้งซ่าน
หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห่วงเราพอพอเราได้สติ
เราก็เลยว่าถ้าเราไม่คิดที่จะทำอะไร
คือปล่อยแบบนี้ก็คือ มันก็ศูนย์เปล่าจริงจริงค่ะ
แต่ถ้าเราทำอะไรลุกขึ้นมาทำอะไรถึงเราจะเป็นหนี้
ถ้าเกิดว่ามันมันเป็นความยุติธรรมจริงเนอะ
ถ้าในความคิดของหนูนะก็อาจจะช่วยคนอื่นได้
และหลายคนอะที่ว่าเขาโดนเหมือนเราแล้วระหว่างเนี้ยเรา

คนหนึ่งห้าขวบแล้วกินอยู่ยังไงมีพ่อมีแม่อยู่ที่บ้านอีก
ค่ะก็เราก็ปลูกผักปลูกผักปลูกไม้ก็พยายามจะไม่อยู่เฉย
ก็ตอนเช้าแม่ก็เอาผักไปขายเราก็ได้ค่ากับข้าวได้อะไร เนี่ยค่ะ
พยายามเน้นแบบโครงการทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงครับ
คือเคยเราเราเคยคิดไหมว่าอยู่ดีดีทำงานมาทั้งชีวิตแล้ว
เงินมันจะหายไปล้านเก้าหมื่นบาทในพริบตาไม่เคยเราก็ดูข่าว
เราก็ติดตามข่าวอยู่แต่เราไม่คิดว่าจะโดนกับเรา
ตอนนั้นตอนนั้นไม่ฉุกคิดเลยว่าเราโทรไปหาสรรพากรเองดีกว่า
คนนี้ใช่ตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เราจะโดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่า
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยตรงนั้นค่ะแต่กลางวันคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วเนอะเนอะ
ส่วนมากเราก็จะทำสวนทำอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ทางแบงค์ล่ะฮะ
ทางธนาคารต้นสังกัดของเราได้ได้ไปคุยหรือว่าไปขอความช่วยเหลือกับเขา
ไปค่ะไปไปที่แบงค์ไปที่แบงค์แล้วก็ไปจากไปที่ตำรวจแล้วก็กลับไปที่แบงค์
ครับเขาก็บอกว่าเอาเอกสารมาแต่ว่าการบริการก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
หนูไปรอหนูก็เลยโมโหอยู่วันนั้นว่าจะให้หนูรอถึงกี่โมง
ยังไม่ได้ใช้บริการอะไรเลยให้เรานั่งรออย่างเงี้ย
คือทางธนาคารเนี่ยก็ชี้แจงเบื้องต้นมา
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยเดี๋ยวมาฟังทนายรณรงค์หน่อย
คือคือเคสลักษณะแบบนี้ทนายรณรงค์บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
ครับอย่าโยนภาระให้ผู้บริโภค

อีกสักครู่กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูว่า
ในมุมของทนายรณรงค์เนี่ยทำไมถึงมองว่า
ต้นสังกัดเองเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วย
เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้อีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับคือทางธนาคารที่พี่โชติวันกับพี่อนันต์ได้ติดต่อไปนะฮะ
ที่เป็นต้นสังกัดที่เปิดบัญชีแล้วก็มีแอปเอาไว้ในในโทรศัพท์มือถือนะครับ
บอกว่าได้ตรวจสอบเรื่องให้แล้ว นะฮะ
ทีนี้จากการตรวจสอบการทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันของแบงค์เนี่ย
พบว่ารายการธุรกรรมที่ลูกค้า บอกว่าขอให้พิจารณาหน่อยในการเยียวยา
หรือให้ความช่วยเหลือเพราะว่าเขาถูกหลอกโอนเงินเนี่ย
ไปตรวจสอบแล้ว ได้มีการเข้าใช้งานเมื่อเจ็ดธันวาคมสองห้าหก
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีด้วยเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อ
และได้ตรวจสอบประวัติการใช้งานแอปพลิเคชันย้อนหลัง
ไม่พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องโทรศัพท์การเข้าใช้งานแอปพลิเคชันของแบงก์
รายการที่ลูกค้าปฏิเสธ จึงมิได้เกิดจากความผิดพลาดของธนาคารแต่อย่างใด
จากข้อร้องจากข้อเรียกร้องของลูกค้าธนาคารได้พิจารณาข้อเท็จจริงประกอบกับหลักเกณฑ์การพิจารณา
ชดเชยเยียวยาความเสียหายให้กับลูกค้าแล้วไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ธนาคารจะชดเชยเยียวยาความเสียหายให้กับลูกค้าได้
อันนี้ผู้จัดการของแบงค์เขาได้ส่งจดหมายมาให้กับพี่โชติวันที่เป็นเจ้าของบัญชี และพี่อนันต์ที่เป็นสามี
ผมก็เคยโทรไปโวยทำธุรกรรมแล้วบางทีมีปัญหาตัวแอปมีปัญหาเองอืมมีแต่ปรากฏว่าเขาก็แก้ไขโอนเงินคืนมาให้
เรากับแบงค์เนี่ยจะมีสัญญาฉบับหนึ่งเรียกว่าสัญญาฝากทรัพย์อันนี้เป็นกฎหมายธรรมดาทั่วไปเลย
ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เลยการฝากทรัพย์ ฝากทรัพย์เนี่ยเราเป็นคนฝาก ครับ
เพราะงั้นเราต้องเป็นคนถอนเอง เราไปแบงค์เราแสดงตัวเราถอนเงิน เราเอาเงินกลับบ้าน
อันนี้แบงค์ไม่ผิดอะไรแต่วันดีคืนดีมีคนมาปลอมเป็นลนลงไปถอนเงินกับแบงค์
แบงค์จ่ายเงินให้เขาผิดคนไป ทำไมแบงค์จะบอกแบงค์ไม่ต้องรับผิดชอบ
ก็ในเมื่อเจ้าทุกข์เจ้าตัวไม่ได้ถอนเองแล้วในความผิดตัวนี้เองเนี่ย
เป็นผู้เสียหายธนาคารเป็นผู้เสียหายเราเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายทางกฎหมาย
ต่างหากที่ต้องไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มคอลเซ็นเตอร์แล้วคืนเงินให้ลูกค้า
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นสถาบันการเงินค่อนข้างใหญ่
ทุกธนาคารเลยเนี่ย ไม่ยอมรับผิดชอบพยายามโยนปัญหาโยนภาระเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชน
ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้เนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้นะ ครับ
ผมอยากจะให้ทางธนาคารเนี่ยรับผิดชอบให้หมด
เพราะถ้าเกิดธนาคารไม่รับผิดชอบเลยธนาคารก็ปล่อยให้ call center ทำงานได้ง่ายๆ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังอาศัยประเด็นที่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยในประเทศที่ระบบการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยอ่อนแอคุณอาศัยประเด็นตรงนี้ทำให้ call center เนี่ยมันโตขึ้น อืม
อย่างก่อนจะมาเข้ารายการคุณภาคภูมิเนี่ยผมฟังจากข้อมูลของตำรวจไซเบอร์เนี่ย
ก็พบว่าโอ้โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสองหมื่นกว่าล้านแล้ว ทั้งหมดเนี่ย อืม
ธุรกรรมที่มันเป็นการมิจฉาชีพโกงคนไทยไปเนี่ยมันเป็นแสนล้านเลยนะ
แต่ถ้าจะมองในมุมที่ว่า ทางผู้เสียหายเนี่ย เขาไปคุยโทรศัพท์แล้วเจอไอ้แฮคเกอร์เนี่ยมัน
มันแฮ็กข้อมูลจากโทรศัพท์ของเขาเองเลยนะ ที่ว่าเดี้ยงไปแล้วมันแข็งทำอะไรไม่ได้อะ ครับ
ประเด็นก็ คือ แม้จะ อ้าง แม้จะ อ้าง ว่าผมเนี่ยกดลิงก์เองก็ตาม จาก โทรศัพท์เองก็ตาม แล้วแล้วมัน แล้วมันก็ เข้าไปทำอะไรแล้วมัน ก็เอาเงินออก ไป จากโทรศัพท์เครื่อง นี้เลยนะ อื
แต่ผมไม่ได้ยินยอมไม่ได้เต็มใจไม่ได้มอบอำนาจให้มิจฉาชีพมาถอนเงินแทนผม
เมื่อผมโดนหลอกมาคุณจะอ้างว่าคุณจ่ายเงินให้ผมได้ไงแล้วผมไม่ได้ประมาทเลินเล่อ
ไม่ได้ไปเซ็นใบอะไรทิ้งไว้เป็นเอกสารทางทางธุรกรรมคุณแบงค์คุณมีไหมล่ะ
มีไหมเราบอกว่าเราเนี่ยไปเซ็นใบมอบอำนาจเปล่าๆใบมอบฉันทะลอยๆให้ไปถอนเงิน
ถ้ามันมีแบบนั้นผมก็ไม่กล้าฟ้องคุณหรอกแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดทางแบงค์มีอะไรอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมบอกได้นะครับ
เราจะได้เป็นสื่อกลางให้เดี๋ยวทนายรณรงค์จะช่วยยังไงได้บ้าง
จะพาไปแจ้งเรื่องแจ้งคดีตามความคืบหน้าที่ไหนยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาว่ากันนะครับผมขอคุยกับทางตำรวจก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านภูมิกับการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าสปอสตรนะฮะท่านพันตำรวจเอกพงพิเชษนินจันทร์นะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

อย่างอย่างกรณีของสามีภรรยาที่กำลังคุยกันอยู่ในรายการเนี่ยท่านภูมิกับพอจะทราบข้อมูลแล้วใช่ไหมครับ
ยังยังไม่ได้ทราบดีเลยครับพอดีผมเพิ่งรับสายสักครู่แต่ว่าก็พอทราบเรื่องว่าเป็นเรื่องของการดูดลิงก์สรรพากรใช่ไหมฮะแต่ผม ไม่ทราบ ใช่ครับ

ดีโทรศัพท์มันแข็งไปเลยฮะ แข็งแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
จบเรียบร้อยแล้วนะวางสายปึ้ง โทรศัพท์กลับมาใช้ได้
พอเข้าไปดูในแอปของตัวเองที่เป็นแบงค์ธนาคารเนี่ย
เงินหายหมดเลยฮะ ครับอย่างเงี้ย คือเขาบอกเขาไปแจ้งความแล้ว
เหตุเกิดเจ็ดธันวาคมหกห้าแจ้งที่สพเทิงเจ้าของพื้นที่
สพเทิงก็ส่งเรื่องมาที่ตำรวจไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์ส่งไปที่ศูนย์
ของตำรวจไซเบอร์ที่เชียงใหม่ทางภาคเหนือ แล้วแล้วมันก็ไม่คืบ ครับ
มันก็วนอยู่ไงครับเพราะว่าทางตำรวจไซเบอร์ที่ภาคเหนือเนี่ย
บอกว่าลองไปประสานเรื่องตามเรื่องที่เทิงอีกทีนึง
เผื่อจะเร็วขึ้น แต่ว่าทางผู้เสียหายเขาบอกว่า
ตำรวจที่เทิงบอกโอ๊ย ไม่มีมันตามยาก
บางคนเสียเยอะกว่านี้อีก อะไรอย่างเงี้ยคือ
เนี่ยจะให้ทำยังไงดีฮะท่านท่านครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมตรวจสอบให้คดีนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอหลังไมค์กับกับทาง
กับทางคุณภาคภูมิกับทางเจ้าหน้าที่ที่โทรมานะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ครับ ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทางผู้เสียหายเขารบกวนโทรไปหาท่าน
สะดวกไหมฮะ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมผมประสานให้ดีกว่า
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยผมผมทำงานด้านการด้านการป้องกันนะฮะ
ก็ยังไม่ทราบว่าที่เข้ารายการมาเนี่ยจะถามประเด็นไหน
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิด ทีนี้ท่านในมุมของการป้องกันเตือนภัยนะฮะ
เพราะว่าคือเรายอมรับเราว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โอ้โหมัน
มันเป็นข่าวมาเยอะมากแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่อฮะท่าน ครับ ก็ก็คืออย่างงี้ฮะ
ก็คือคอร์เซนเตอร์เนี่ยมันจะหลอกให้เรากลัวหรือไม่ก็หลอกให้เราโลภ
มันก็มีอยู่สองอย่างส่วนวิธีการมาของมันเนี่ยมันจะมาทางไหนก็ได้
นะครับแต่อ่าพฤติกรรมที่เราเจอล่าสุดเนี่ย
เนื่องจากว่ามันง่ายกับกับแก๊งนะฮะก็คือว่าเขาจะส่งลิงก์เนี่ย
มาให้เราดาวน์โหลดครับครับส่งลิงก์มาให้เราดาวน์โหลด
ซึ่งปกติเนี่ยลิงก์พวกนี้มันจะเป็นแอปพลิเคชัน
แล้วมักจะเป็นระบบแอนดรอยฮะแอนดรอยแล้วก็มันจะเป็นว่า
ดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค ซึ่งจริงๆเนี่ยการติดตั้งแอปที่ถูกต้องเนี่ย
ทีนี้มันแล้วแต่มันจะหลอกมาอันนี้บอกว่าหลอกเป็นสรรพากรก็ได้
หรือว่าจะเป็นเคสของกรุงไทยที่หลอกว่าเป็นให้อัปเดตกรุงไทยเน็กซ์อย่างเงี้ย
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันแล้วแต่มันจะหลอกแต่ท้ายที่สุดแล้ว
คือเขาต้องการยัดแอปพลิเคชันตัวนั้นน่ะเข้ามาอยู่ในเครื่องมือถือเราอืม
อ่าพอเข้ามาอยู่ในเครื่องมือถือเราเนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบการทำงานของแอป
เถื่อนตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับเราน่ะยื่นมือถือตัวเนี้ย
อยู่ในมือคนร้ายถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย
เพราะฉะนั้นเขาจะกดเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็กดรีโมทจากปลายทางได้เลยฮะ
ครับครับทีเนี้ยตะกี้คุณภาคภูมิพูดไว้ว่าตอนที่คุยกันอยู่เนี่ย
โทรศัพท์มันค้างใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ครับตรงเนี้ยผมมีข้อแนะนำฮะ
อันนี้กรณีที่หนึ่งถ้ามันไม่ค้างวิธีการที่เร็วที่สุด
คือเปิดโหมดเครื่องบิน เพราะว่าทันทีที่สัญญาณเน็ตหายไปเนี่ย
แอปเนี่ยก็จะติดต่อกับเราไม่ได้แล้ว ก็ยังพอ เทสอยู่ กดรูปเครื่องบินเลยที่เป็น flight mode
ครับครับอันนี้กรณีที่เครื่องไม่ค้างนะครับครับ
แต่ถ้ากรณีที่เครื่องค้างอะครับ ให้ให้ force shutdown ครับ เออทำยังไงฮะ
คือกดปุ่มเปิดปิดอะแช่ไว้เลย ครับเปิดแช่กดแช่ไว้เลย อืม
เครื่องมันจะชัดดาวน์ให้ ครับ แต่ทีนี้หลายคนคือไม่รู้ไงฮะ
เลยตกหลงกลไปตกเป็นเหยื่อไปเพราะว่าก็คุยกับมันไปเรื่อย
มันก็เลยใช้ทีเนี้ยอย่างเงี้ยเราพอจะเอาเงินคืนหรือว่าจะตามเงินคืนได้ไหมครับ
ท่านครับ อ่าเรื่องเนี้ยมันก็ต้องไปไล่ไปไล่ตัวครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่พวกเนี้ย
ก็จะเป็นการโอนไปที่บัญชีม้าก่อนแล้วค่อยแตกแขนงต่อไป
ทีนี้มันก็ต้องไปดูพยานหลักฐานนะครับซึ่งผมผมต้องเรียนขอโทษท่านผู้ชม
ขอโทษทางไทยรัฐด้วยเพราะผมผมเพิ่งเข้าสายมา ครับไม่เป็นไรครับท่าน
อันนี้ให้ให้ให้ในหลักการและเตือนภัยกันก็ขอบพระคุณมากแล้วยังไงผมรบกวน
เดี๋ยวให้ผู้เสียหายยังไงลองประสานหรือว่าขอความช่วยเหลือจากท่านเพิ่มเติมหน่อย
แล้วกันนะครับท่านครับ หลังหลังจบรายการนะครับขอบพระคุณจริงๆครับท่านครับได้ครับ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

คนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง